ไปที่นี่ครับนครศรีธรรมราชนะครับโอ้โห

เดี๋ยวจะพาไปร่วมพิธีแห่ผ้าห่มพระธาตุเจดีทันใจ
ครับ งานนี้งานใหญ่อย่างที่บอกครับที่วัดประดิษฐาขออภัยครับ
ที่วัดประดิษฐารามตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่

ครับก็เนื่องในวันมาครับบูชานี่แหละคุณผู้ชมครับ
ทางวัดเขาได้จัดพิธีแห่ผ้าห่มพระธาตุเจดีทันใจขึ้น
พิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีที่จัดกันเป็นประจำทุกปีนะครับ
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้มาร่วมแห่ผ้าทำบุญในวันพระใหญ่แบบนี้

ข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ในตอนเช้า
หลังจากนั้นก็จะเป็นการร่วมขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุกันล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งในขบวนในครั้งนี้ก็มีการใช้ผ้าทั้งหมดเจ็ดพื้นนะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดผืนแต่ละผืนเนี่ยจะมีความยาวยาวมากกว่าร้อยเมตร
คิดดูแล้วกันต้องใช้กี่คนในการช่วยแห่เจ็ดผืนแล้วยาวมากกว่าร้อยเมตร
คือรวมแล้วเนี่ยผ้าที่จะใช้ห่มพระธาตุเจดีทันใจในครั้งนี้
มันยาวมากเลยทีเดียวมาครั้งนี้ชาวบ้านแล้วก็พุทธศาสนิกชน
ที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มาร่วมพิธีกันนับพันคนเลยนะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วนะครับในช่วงค่ำก็มีการประกอบพิธีเวียนเทียน
ก็เป็นประจำทุกปีแล้วก็ทุกที่เขาก็ทำกันแบบนี้
สำหรับพิธีขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุเจดีทันใจทางวัดประดิษฐาราม
ได้ทำต่อเนื่องสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาสามปีแล้ว
หลังจากสร้างเจดีทันใจเสร็จ
เพื่อให้ชาวพุทธได้มารวมกันทำบุญและจัดแบบนี้
ทุกปีแหละครับสืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นนะฮะ
ที่นครศรีธรรมราชก็จะมีพิธีแบบนี้นะคะ
ห่มพระธาตุกันชาวบ้านก็ถือว่าได้ไปร่วมบุญกันเป็นบุญใหญ่อะค่ะ
ยิ่งได้ทำร่วมกันแบบนี้ก็เป็นอานิสงส์สำคัญเนี่ย
เป็นประเพณีดีนะของชาวพุทธที่อยู่ในภาคใต้
ถูกต้องแล้วนะคะเมื่อวานนี้วันพระใหญ่ไง
หลายคนก็ได้ไปทำบุญเสริมสิริมงคลกันแล้วนะคะ